จากแม่ตั๊กสิริพรคุณผู้ชมบอกเลยว่าแม่กลับมาคราวนี้
ทวงบันลังความแซ่บความเซ็กซี่
และมาพร้อมกับตัวเลขจะเป็นเลขอะไรไปดูค่ะ
ห้าสิบหกจุดเก้า ห้าสิบหกจุดเก้า โห ชั่งน้ำหนักหรอ โอ้ ย
เราก็นึกว่าสาวสวยที่ไหนแม่ตั๊กสิริพรนี่เอง
นี่ค่ะเอากิโลมากางชั่งน้ำหนัก
ให้ทุกคนได้เห็นกันแบบจะจังไปเลย
น้ำหนักเขาลดลงมาจากปกติเนี่ยหกสิบกว่า

เชอรี่หูดีนะเตรียมจดกันไว้เลยนะคุณผู้ชมนะคือ
ใช่กระโดดดีใจโชว์ขาเรียวเลยนะคะ

งานนี้คุณสามีอย่างพี่นุ้ยจะอดใจไหวหรือเปล่าเนาะ
ภรรยาหุ่นสับหุ่นเสียขนาดนี้นะคะ

ทางเราก็ตาดีเชอรี่ก็หูดีซะด้วย
ด้านไปเห็นแคปชั่นที่แม่ตั๊กแกโพสต์เอาไว้

อย่าลืมไปซื้อกันนะแม่ว่างี้
ทีนี้บรรดานักเสี่ยงโชคก็จดสิคะ
รีบไปหาตามแผงลอตเตอรี่สิคะ
ว้าวุ่นกันยกใหญ่เลยสิคะคุณผู้ชมค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าถูกขึ้นมาก็เกียมเลยค่ะ
เตรียมทูบเทียนดอกไม้พวงมาลัยไปไหว้แม่ตั๊กเลยนะคะ
เพราะน่าจะขึ้นแท่นเจ้าแม่วงการตัวเลขคนใหม่แน่น
คราวที่แล้วแม่ตั๊กก็อายุห้าร้อยกว่าปีนะ

คราวนี้ก็น้ำหนักห้าร้อยกว่าโลอีก
แม่โพสต์ไว้ว่าห้าหกเก้าเลขมงคล
เยอะเลยแม่ตั๊กกินได้เยอะเลยค่ะ